ถูกต้องจ้าเอาล่ะข่าวแรกวันนี้ที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมเนี่ยเป็น

เชื่อว่าหลายคนตอนอยู่ในโรงเรียนตอนเด็กคุณจะต้องเคยเรียนลูกเสือเนธนารี
ต่างสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ก็เลยจะพาไปดูกิจกรรมที่เรียกได้ว่า

ค่ะ ดูสิคะทั้งกองเชียร์ทั้งคนลุ้นทั้งคนเก็บ
เหนื่อยมากเสียงดังกันมากเลยสนุกสนานมาก
คือมันเป็นกิจกรรมของน้องลูกเสือเนธนารีของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ
เป็นกิจกรรมที่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะ
มีการแบ่งทีมกันแข่งขันทั้งลูกเสือทั้งเนธนารี
โดยให้มีการเอาหมวกลูกเสือเน่นนารีไปวางเอาไว้ให้ไกลจากเขตที่ทำเอาไว้นะ
แล้วก็ให้ตัวแทนหนึ่งคนเป็นคนหยิบเพียงคนเดียว
เดียวนี้ที่ต้องหยิบนะแล้วเพื่อนเนี่ยต้องคอยช่วยกันจับเพื่อนคนที่เป็นตัวแทน
เพื่อจะไม่ให้เขาล้มคือจะทำวิธีทางไหนวิถีไหนก็ได้ทางไหนก็ได้
เพื่อที่จะให้ตัวแทนสามารถเอื้อมมือไปหยิบหมวกให้ได้ครบทุกใบ
ใครหยิบครบก่อนทีมไหนหยิบครบก่อนชนะไปเลย
ลูกเสือหรือว่าเนธนารีที่ชนะแล้วเนี่ย
คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าหลังจากมีการจัดกิจกรรมแบบนี้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
คือสิ่งที่ได้ไปเนี่ยนอกเหนือจากความชนะแล้วเนี่ยความแข็งแรงความอดทนใช่ไหมคะ
และก็ความสามัคคีนั่นเองก็ต้องบอกแบบนี้ว่าจริง
ดิฉันเดาได้นะว่าทีมไหนชนะ

เพราะว่าลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่น

แต่มือซ้าย มือขวาก็เลยไม่ได้จับ โว้อะไร โว้อะไร เออ โว้ แต่เอาจริงๆ เอาจริงๆผมว่าแม่นารีชนะเพราะว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา คุณจะบอกว่าผู้หญิงมือยาวกว่าผู้ชาย